เมาคลั่งเมายาเสพติดคุณคลั่งแล้วก็มีอาวุธปืนด้วยนะ
เอายิงขึ้นฟ้าชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขากลัวหมดค่ะ

ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องมาเกลี้ยกล่อมเอาพ่อแม่พี่เอาญาติพี่น้องมา
คุณผู้ชมเชื่อไหมตั้งแต่เช้าจนมืดเลย
ปฏิบัติการนี้นะตำรวจทำงานด้วยความระมัดระวังมาก
เพราะว่าคนที่อยู่ในบ้านเขามีอาวุธปืนกระสุนนับร้อยเลย

แล้วคิดดูนะเก้าชั่วโมงท้ายที่สุดจะเป็นยังไง
เขาจะยอมมอบตัวด้วยวิธีไหนเดี๋ยวดูกันค่ะ

ทั้งตำรวจในการเกลี้ยกล่อมใช้ทั้งย่า

นี้แต่เขาไม่ออกมาตำรวจต้องหลบแล้วก็ทำงาน
ด้วยความระมัดระวังนะคุณ ถูกต้องคุณและตำรวจ
ที่มาปฏิบัติหน้าที่นะเป็นผู้การ
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราชนะคะ มาเองฮะ

นิดนะคะมาพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกพงขจ
รสุกกสังนะคะผู้กำกับสพเกาะสมุย
เนี่ยก็นำกำลังเจ้าหน้าที่
มีชุดปฏิบัติการพิเศษที่จังหวัดสุราธานี

ที่ตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยแล้ว
ที่พยายามพูดเนี่ยถามว่าสื่อสารกับใคร
สื่อสารกับนายแซมค่ะนายอุดมศักดิ์มี
เพียรอายุสามสิบสี่ปีคือเขาเนี่ยเสพยาเส
ทั้งปืนลูกซองยาวปืนพกสั้น
เขาเอายิงปั้งขึ้นฟ้าข่มขู่ชาวบ้าน
ชาวบ้านเล่าให้ฟังนะมีรูกระสุนอยู่ตามกำแพงอะไรต่างนานาด้วย
เป็นรูเลยตามรั้วตามกำแพงแบบนี้
ซึ่งพอหลังจากเขายิงปืนขึ้นฟ้าขู่แล้วเนี่ย
ตัวเขาตัวนายแซมเข้าไปขังตัวเองอยู่ในบ้าน
แล้วนี่ค่ะตำรวจก็มีการเชิญ
เชิญทั้งพ่อเชิญแม่เชิญพี่ชายของนายแซมเลยนะ
มาช่วยกันหน่อยมาเจรจามาเกลี้ยกล่อม
ถามว่าสำเร็จไหมตอนนั้นยังนะคะ
เนี่ยในแซมเขามีอาวุธปืนเขาก็ยิงออกมา
เหมือนกับเป็นการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ยิงขู่เจ้าหน้าที่ตลอดเวลาเลยนะ

ก็ต้องเอาแก๊สน้ำตาค่ะโยนเข้าไปในห้องนอน
โยนไปในห้องโถงของบ้านโยนไปในห้องน้ำ
คือเป็นการกดดันเลยนะคะแต่ก็ไม่สามารถสยบเขาได้
คนข้างในไม่สิ้นฤทธิ์เลยนะฮะยังยิงปืนออกมาอยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้ผู้หญิงเสื้อสีชมพูเนี่ยคือแม่ของนายแซมนะคะ
นางบุญชูมีเพียรก็บอกแหละบอกว่าลูกเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่ง
เพราะว่าลูกมีอาการป่วยจิตเสพยาเสพติดเข้าไป
ถามแม่แม่เคยพาลูกไปรักษาไหมแม่บอกว่าเคย
เคยพาไปที่โรงพยาบาลสรานรมมารอบนึงแล้ว
แต่พอกลับมาลูกก็ไปแอบเสพยาอีก
ทีนี้พอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่นะนะอยากให้ตำรวจคุมตัวลูกชายให้ได้

ต้องการให้บักพาไปรักษา ครับ ใช่ที่ป่าพาไป
ปืนปากเดียว ปากเดียวยิงกลางมาได้ยิงกลางคืนนี่ยิง
มีเสพยาเสพติดไหมเสพยาที่บ้าน
มีคนเอาไม้ อ๋อ เอ้ยมีคนเอาไม้
โอ้โหเนี่ยฮะปฏิบัติการนี้ใครเกลี้ยใครกล่อมก็ไม่เป็นผลนะครับ
แก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้านในห้องแล้วก็ไม่เป็นผลเหมือนกัน

ฟ้ามืดแล้วนะฮะตำรวจยังต้องปฏิบัติหน้าที่อยู่เลยนี่
วางแผนเอากระดานมาเขียนเราจะเข้าบ้านทางไหนออกทางไหนดี

แล้วก็มีการวางแผนกันนะครับ
คือตำรวจได้รับทราบข่าวมาจากคนใกล้ชิด
ของคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

บอกว่านายแซมชอบอาวุธปืน
มีอาวุธปืนอยู่หลายกระบอกและที่สำคัญ
เพิ่งจะสั่งกระสุนมาเป็นร้อยนัด
ผู้การจังหวัดก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วอันตรายมาก
เพราะว่ามีอาวุธมีกระสุนครบมือเลย
กลัวว่าถ้าบุกเข้าไปเขายิงใส่แน่
แล้วคุณคิดดูสิเจรจากันมาหกชั่วโมงแล้วนะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ยังไม่สำเร็จเลย
ทีนี้พอฟ้ามืดแบบนี้แล้วตำรวจปรับแผนค่ะ
ไปเชิญอดีตกำนันตำบลแม่น้ำก็คือนายพิสิทธิ์พรมจันทร์
กับสมาชิกสภาเทศบาลนครเกาะสมุยนายวัชรชัยบุญสุ
ถามว่าสองคนนี้คือใครคือญาติ
คือญาติผู้ใหญ่ที่นายแซมเนี่ยเคารพนับถือแล้วก็นายแซมไว้ใจ
นี่ให้มาช่วยเจรจาแล้วเจรจาอีกสามชั่วโมงอะคุณสืบสกุล
อันนี้โทรก่อนนะโทรก่อนแล้วก็ต้องเข้าไปเจรจา
เพราะว่านายแซมยินยอมให้สองคนนี้เข้าไปนี่
ต้องให้สวมเสื้อเกราะแล้วก็เข้าไปใกล้นายแซม
คือเขาให้เข้ามารับตัวที่ประตูบ้านแต่ต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้นนะ
แล้วบอกตำรวจด้วยว่าให้ตำรวจถอนออกจากรอบบ้านให้หมด
ถึงจะยอมมอบตัวนายแซมเขาก็ยื่นข้อเสนอแบบนี้
ทีนี้ค่ะทางผู้การจังหวัดเนี่ยก็เลยสั่งเลย
ตำรวจทุกนายถอนกำลังจะได้ไม่เกิดการสูญเสีย
เพราะว่านายแซมก็มีอาวุธแล้วนี่ออกมาได้ค่ะคุณผู้ชม
ออกมาแล้วนะฮะยอมให้ทั้งสองคนเข้าไปรับตัว
จนออกมาแล้วนี่อาการอ่อนล้านะฮะ
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ
ปฏิบัติการมาราทอนต่อเนื่องเก้าชั่วโมง
แต่อย่างน้อยเนี่ยมันไม่มีการสูญเสียนะคะและ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปค้นในบ้านเจออาวุธปืนสามกระบอกค่ะ
ปืนยาวกระบอกหนึ่งแล้วก็ปืนสั้นอีกสองกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็ยึดเอาไว้นะคะแล้วก็ปิดบ้านกัน
พื้นที่เอาไว้ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งข้อหากับนายแซมล่ะค่ะ
โดนเรื่องพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่

เดี๋ยวต้องไปตรวจหาสารเสพติดก่อนนะ

ใบอนุญาตครอบครองอาวุธปืนเนี่ยจะต้องเพิกถอนทั้งหมดเลย
เพราะว่านายแซมถือเป็นบุคคลอันตรายนะคะ ครับ